ขอนแก่นนับจนถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อย

แล้วเขาจะมีการเฉลิมฉลอง สิบสอง วัน สิบสอง คืนเต็ม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นมา

เป็นภาพที่ชาวขอนแก่นกว่า เจ็ดหมื่น คน
เขามาร่วมใจกันรำบวงสวงศาลหลักเมือง
เหลืองอร่าเหมือนเราสองคนที่ใส่สีเหลืองกันมาเลยวันนี้
ใช่การแสดงครั้งนี้มีชื่อว่ารำดอกคูณเสียงแคน
ดอกคูณเสียงแคนนี่เป็นชื่อของจังหวัด

เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวขอนแก่นนะคะ
มี ยี่สิบหก อำเภอ เจ็ดหมื่น คน
ท่ารำประจำจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ซึ่งบรรดานางรำก็พร้อมใจการสวมชุดผ้าไหมไทยสีเหลือง

ผู้ชายก็มาเหมือนกันนะคะก็สวมเสื้อเหลืองเหมือนกัน

บางคนก็สวมแขนยาวกางเกงนี่เป็นสีดำ

เพื่อเข้าร่วมพิธีรำบวงสวงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
เนื่องในโอกาสครบรอบ สองร้อยยี่สิบ ปีการก่อตั้งขอนแก่น
อยู่มานานมากแล้วนะสองร้อยยี่สิบปี
ซึ่งจุดศูนย์กลางของการรำอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่แหละ
มีการปิดถนนโดยรอบเลยนะคะห้าเส้นทาง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ติดลำโพงกระจายเสียงเป็นจุด
เพื่อให้ทุกคนฟ้อนรำตามเสียงเพลงได้อย่างสวยงาม
แล้วก็พร้อมเพรียงกัน โดยเพลงที่ใช้รำนี้มีสามเพลงด้วยกันนะคะ เพลงขอนแก่นวันนี้ เพลงฟ้อนผูกเสี่ยว และเพลงดอกคูณเสียงแคน ฮะ เพลงอะไรบ้างครับ ครับ อืม โอ้อันนี้น่าจะคุ้น
ซึ่งการรำทั้งหมดนี้นะคะมีความพิเศษกว่าทุกครั้ง
ก็คือมีการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองขอนแก่นที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง
มาตลอดระยะเวลา สองร้อยยี่สิบ ปีมาประดิษฐานรอบศาลหลักเมืองขอนแก่น
รอบเป็น สิบ จุด เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยยี่สิบ ปีขอนแก่นได้หนึ่งรำ
มารำร่วมกันแล้ว แล้วก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบ จุดอีกด้วยนะคะ อืมโอ้ ดีมากโอ้โห
และทีนี้พอรำไปสามเพลงจบ

ครับ เหนื่อยนะถูกแล้วแต่ว่าเขามีพิธีปิดท้าย
ก็คือการจุดพลุ สี่ร้อยสิบ นัดเพื่อฉลองการจัดงานครั้งนี้ด้วย
เป็นไงคุณดาวเห็นไหมโอ้โหปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเลยทีเดียว
ยิ่งใหญ่อลังการ สิบสอง วันเต็มนะคะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนไปจนถึง สิบ ธันวาคม